วนกีฬาวันนี้มาเฮฮาขับขัน
อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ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
ที่ต้องบอกว่าเมามันกวนกันสุดๆกับ
สามพิธีกรคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือความฮาและเสียงหัว
เราะเตรียมตัวกันให้ดีถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ
พวกเขากันเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ปีใหม่แต่ที่เก่าเวลาเดิมเลยนะ

โมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เรา สาม คนแบบนี้กับรายการ กวนกีฬา สโลแกนรายการสโลแกนรายการ สปอร์ตบันเทิงรื่นเริงขำ ครับผม
ระจายสไตล์เมาส์ผันกวน โอ้โหตั้งเป็นปีแล้วเพิ่งจำได้
เขาอาศัยการท่องมาปีหนึ่งเต็มนะฮะ

พี่หอยจำได้ป่ะ หนึ่งสองสาม ฮะ

คิดว่าคอนเซ็ปต์รายการจะจำได้เหรอครับเนี่ย

เป็นวันแรกของปี หกสิบ กันเลยทีเดียวนะครับ

ไม่ครั้งแรกของรายการเราในปี หกสิบ

เราก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกับเรานะครับ

ยิ้มหัวเราะกันทั้งปีเลยนะครับ

เปิดรายการของเรามาคึกคักสนุกสนานกันหน่อย

ให้ทุกคนได้ยิ้มกันบ้าง สามสี่ ครับ ยืนยืนยืนยืนย่ออีกย่อย่อย่อลงลงลงลงลงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่สั่งเป็นลิงแสมเลยนะนี่คือละครลิงแล้วไงนี่เป็นของขวัญของ

กว่า สาม เดือนเต็มนะครับ เพื่อมาเต้นให้ท่านผู้ชมดู กรุบกริบครับ กรุบกริบกรุบกริบ ครับผมสำหรับเริ่มต้นปีแรกของเราในวันนี้ต้องพูดถึงสิ่งที่

อย่างนี้ก็ได้เหรอ เป็นภารการฮะเขาจะรับหรือไม่รับเราก็ถือว่าสนุกสนานกัน
ครับผม ถ้านักฟุตเอ่อนักกีฬาคนไหนถ้าเจอพวกเราแล้วบอกเราไม่อยากได้รางวัลเราก็บอก
อันนี้เราอยากให้จริงนะครับจากใจเลย
เรามาเริ่มจากรางวัลแรกกันเลยดีกว่า

สาขานักกีฬาแฟนสวยโคตระ
รางวัลนักกีฬาแฟนสวยโคตระ

คนนี้เป็นใครซะไม่ได้

ให้พี่นั้นวิเคราะห์ตามหลักการเลย

และเขาคนนั้นก็คือ
ชนาธิปสรงกระสินธ์
รับรางวัลนี้ ไป ก็บอกเห็น ไหมเป็นแฟนพิชชี่ไง

ก็โอเคอะ

แฟนเขาก็เอ่อเมพิชชนาธิ์

ยังยังยังอยู่ในประวัติ

เหรอผมว่าเลยนะผมก็ ยินดีกับเขาด้วย

เฮ้ยหน้าผมหน้าผมมีพิรุธขนาดนั้น

ครับก็ยินดีกับเจด้วยครับที่ได้รับรางวัลนี้
เพราะว่าตอนนี้เจเองก็น่าจะบินไปญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
ผมก็เลยมารับแฟนมารับแฟนมารับแฟน
มารับรางวัลแทนครับผม

ก็ขอบคุณพี่หอยซอยแปดด้วยครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับเจครับผม
อยากจะบอกว่าถ้าพี่หอยเห็นแฟนผมทั้งสองคนแล้ว
รางวัลนี้จะมีเพิ่มขึ้นอีกสองรางวัลครับ
เอาละครับไปรางวัลที่สองกันเลยดีกว่า
สาขานักกีฬาดาวรุ่งหน้าสวยรวยเสน่ห์จนหอยตาเข
รางวัลนักกีฬาสวยรวยเสน่ห์จนหอยตาเข

ผมมีความรักความรักทำให้คนตาบอด

เอ่ย คนนี้เคยมาเยือนถึงรายการเราแล้วด้วย

ผมบอกเลย ใจเลย วันนั้นสองคนไม่มีกระจิตกระใจทำงานเลยอะ
ใจเลยนี่ผมนี่ตามเชียร์ทุกแมทเลยนะ
ผมบอกเลยว่าเป็นสเปคเลย เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ขาเนี่ย

ชี่ชอบตอนเขายกเก้าอี้มาแข็งแรงนะ

ผมบอกเลยถ้าผมมีแฟนอย่างนี้ผมรู้สึกปลอดภัย
นะครับเป็นไงสวยขนาดนั้นแล้ว

แต่ว่าพลาดไปในเซตที่สาม

แต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพราะว่าผลงานดีขึ้นเรื่อย
ดับก็ยังอยู่ในท็อป ยี่สิบ ของโลกอยู่
แต่น้องเขาตั้งเป้าว่าจะขึ้น top สิบ
อืม ปีนี้แหละแต่ว่า ก็ใกล้ละ

ขอให้น้องได้ในสิ่งที่น้องต้องการ

ยังแค้นอยู่ ยังแค้นอยู่ชนะยังชันยิ้มชนาทิพย์

ไปฟังน้องแน็ตเขาบอกก่อนไหม น้องแน็ตมาด้วย

แนทก็เพิ่งทราบว่าแนทได้รับรางวัล
ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะที่ให้โหวตคะแนนให้แนทนะคะ ได้รับรางวัลนี้
แต่ถ้าจริงๆแล้วอะขอแลกได้ขอไปดินเนอร์กับพี่เดี่ยวสักมื้อนึงก็ยังดีค่ะ
ขอแลกเป็นนี้ได้ไหม เพราะว่ารู้สึกปลื้มพี่เดี่ยวมากเลย
ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่มอบรางวัลนี้ให้แนทนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห น่ารักมากเลยอะ น่ารักตลอดเลย โอ้ ออกนอกหน้านอกตาไปไหม ตาเขได้เลยนะครับผมบอกได้

ครับผม เหลือกนะฮะ เอาละครับผ่านไปแล้วรางวัลนี้นะฮะสวย ครับ

รางวัลนักกีฬาขวัญใจโซเชียล ไอโซเชียล โซเชียลเน็ตเวิร์ก โซเชียล กวนกีฬา
วอร์ดสาขานักกีฬาขวัญใจคนโซเชียลเฮ้ยโซเชียล และผู้นั้น
ก็คือ ชนาธิปสงกระสิน มานี่สองรางวัลแล้วนะ
ขอบคุณที่ช่วยเอ่ยชื่อครับ

ตาร้อน
บอกได้เลยว่าก็ลงอะไรก็มีใครมาคอมเมนต์

คือเขาอาจจะแบบว่าได้ลงสนามน้อยไปนิดนึง

กลับมาเดี๋ยวรอรีดไขมันออกก่อน

ปึ๊กขึ้นมาร่างกายฟูมเลย

แต่รูปเขาเท่อะดูดิ

โหเดี๋ยวนะสี่หมื่นกว่านะอันนี้ อ่าสี่

เหรอเหรอเหรอ

มาดูมา ดูคอมเมนต์นิดนึงนะฮะ มาก อ่า
ไหนคุณลองอ่านนี้ฮะ หล่อนะน้องเจ

สู้เต็มที่แล้วเป็นกำลังใจให้ค่ะ

คิ้วปิงไง คือเหมือนว่าคิ้ว

ใช่นะคิ้วแบบปิ๊งปั้งแบบสวยงามอะไรอย่างงี้นะ
ขอโทษฮะนี่คุณจะให้เจชนาทิพย์เจ็ดวันอ้วนหลังคลอดดื้อยา
รถยากโยโย่มาคืออะไร
อุ้ยตายแล้วนี่ดังขนาดเขาลงส้น

ดูไลค์นี่ แสนหนึ่งนะฮะแสนหนึ่ง อุ้ยแสน
ขนาดนี่ผมลงเต็มตัว ผมยังไม่ได้ถึงร้อยเลย
ลดสิวอุดตัน สิวผด สิวฮอร์โมนหน้าใสไร้สิว
รูปรองเท้าไม่ใช่เหรอ?
ใช่ครับน่าจะเป็นแบบนั้น
เออแล้วอันนี้คืออยากจะให้คุณเจไปทำเหรอฮะ
ศัลยกรรมโบท็อกฟิลเลอร์จมูกคางสวยๆ
โอ้ตายแล้วดาราพิตตี้เน็ตไอดอลมาทำเยอะ

นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับโอ้สุดยอดครับผม
ของ นักกีฬาปัจจัยโซเชียล

ก็ชาปุยตอนนี้ท้วมไปหน่อย
เพราะว่าเจมีแฟนสวยอะไรอย่างนี้

ที่มอบสองรางวัลนี้ให้กับเจชนาทิพย์ครับผม
แต่สองรางวัลนี้ผมอาจจะแบ่งกันคนละหนึ่งรางวัลก็ได้

รางวัลขวัญใจมหาชนชาวไทยวัยกลางคน
เขาผู้นั้นก็คือ
ผมเคยไปยืนข้างเขา
ผมรู้สึกเลยว่าผมเป็นลูกกอก
ไม่ใช่ลูกกอกธรรมดาลูกกอกอีสานด้วย
เม็ดเล็ก มันเม็ดเล็กมาก ตัวไส้กรอกอีสาน

ตายแล้วเขาสูง